คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้คือ
เป็นภาพที่หาชมได้ยาก

เพราะสมเสร็จเป็นสัตว์ป่าสงวนใกล้ศูนย์พันธุ์

เจ้าหน้าที่เห็นภาพนี้ก็ดีใจเหมือนกันนะ

อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
เผยแพร่ภาพจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่า
ในเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงู
ที่ปรากฏภาพสมเสร็จสัตว์ป่าสงวนใกล้ศูนย์พันธุ์
ขณะที่เขากำลังเดินผ่านกล้อง

เขาบอกว่าเป็นเหมือนจะแทบเป็นแบบ
แค่คำบอกเล่าแล้ว หรือว่าเรื่องเล่าเนอะ
เพราะไม่ปรากฏหลักฐานว่าพบตัว

ติดตั้งกล้องดักถ่ายใช้เวลานานสี่เดือน
โอ้โหพอเปิดแล้วเห็นภาพนี้เจ้าหน้าที่ดีใจมากคุณ
เขาจะเหมือนช้าง คือแบบดูหน้ามีงวงงวงหน่อยนะคะ แต่ว่า ไซส์ ตัวเนี่ยก็น่าจะมาสักม้า เออ เออนะฮะใช่นะครับแต่นี่ คือ ย่อมๆหน่อย แต่นี่คือสมเสร็จในป่าจริงนะคุณนายสาธิตปิ่น
กุลหัวหน้าอุทยานลำคลองงูเปิดเผยนะครับ
เป็นที่น่ายินดีเลยแล้วก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
ของผืนป่าในอุทยานลำคลองงูแห่งนี้
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้เพิ่มการลาดตระเวนให้เข้มข้นมากขึ้น

เพื่อปกป้องอนุรักษ์แล้วก็รักษาชีวิตสัตว์ป่า

เห็นไหมเราไม่ต้องไปดูในสวนสัตว์อย่างเดียวแล้ว
ถ้าในป่ามีจริงก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ